เอาล่ะมาดูโรงเรียนแล้วไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับไปที่เขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์
เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยอากาศกำลังเย็นสบายเลยทีเดียว
แล้วไปที่นั่นอย่างเดียวไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ

ตามได้จากคนนี้ครับผู้สื่อข่าวเสียงดีคุณยุธยาตุ้มมีครับ
เขาค้อถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฝันของหลายคน
อยากจะไปสัมผัสกับอากาศเย็นสบาย วิวป่าภูเขาสวยงามชิลๆกันไปครับ
และยิ่งช่วงนี้มีสตอเบอรี่สดจากสวนขายกันริมทาง
บางที่ก็ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือเก็บเองกับมือด้วย

เฮ้ยนี่เด็ดสดๆจริงนะเนี่ย

แต่ก็มีร้านหนึ่งนะครับที่ขายทั้งสตอเบอรี่
และพืชผลทางการเกษตรหลายอย่าง

ที่เราขายอยู่หน้าร้านก็จะมีพวกพริก

แหนงแล้วก็มะเขือเทศ

ส่วนมากนี้จะเป็นไร่ของไร่เราปลูกเองหมด
เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ใช่ช่วงปีใหม่
หรือช่วงเทศกาลนี้ก็ตกเฉลี่ย
ก็ประมาณ หักต้นทุนกำไรก็อยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าปกติที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
ก็อยู่ประมาณพันสองพัน
รายได้ถือว่างามทีเดียวเพราะปลูกเองขายเอง

ช่วยเก็บสตอเบอรี่สดๆกันเลยครับ
คำเดียวเลยนะครับ

สตอเบอรี่มีทั้งหมดประมาณ สอง ไร่

เพราะว่ามีแนวคิดคือทำเกษตรแบบผสมผสาน

ทำแบบเกษตรผสมผสาน
คือสตรอเบอรี่ก็มันเต็มที่ก็ประมาณหกเดือน

เพื่อที่จะปลูกเสาวรสต่อเลยนะครับ ก็เป็นการปลูก

อีกประมาณ สาม ปีก็จะเก็บลูกขายได้
จะมีผลผลิตขายตลอดทั้งปีเลยครับ
และนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่มีการปลูก
เพื่อที่จะขายเหมือนกันแต่ว่าเป็นอะไรครับพี่ป้อม

มะละหวานมะละหวานนี่คือหวานจริงๆใช่ไหมไม่ได้ขมใช่ไหม

ฟักแม้วนี่เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยกินเหมือนกัน
คือเราจะเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับตรงนี้

ต้มจืดแล้วก็ผัดอ่ากินสดๆเหมือนมะระได้ไหม
ได้เหรอครับ หวานจริงหรือเปล่า?
ความจริงแล้วพี่เขาบอกไม่ทันนะครับ
กินสดได้แต่ต้องปลอกเปลือกออกก่อน
ไม่เป็นไรครับ ของเขาปลอดสารพิษ
ฟักแมวเนี่ยกินได้ทั้งลูกแล้วก็ยอด

เห็นแบบนี้ไม่ได้จ้างใครนะครับ
คนในครอบครัวช่วยกันทำช่วยกันขาย
ยึดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงราชการที่ เก้า
โดยนำมาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่
ที่สำคัญไม่มีแนวคิดที่จะขายที่ดินให้นายทุน
เพราะได้รับการจัดสรรตกทอดจากบรรพบุรุษ
ก็ตั้งใจจะทำเกษตรแบบนี้อยู่อย่างพอเพียง
พอดีที่เขาค้อครับ